น้องเหงามานั่งกินคนเดียว

เท่ กินอิ่มเลยอะ เหงา

วันอาทิตย์นะครับ ไปนั่งกินจิ้มจุ่มที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งครับในสระบุรีครับ
แล้วทีนี้ น้องลิงไม่ทราบว่าหลุดมาจากไหนอะครับ
เขาก็ค่อยๆค่อยๆเข้ามาในร้านเข้ามาภายในร้านนะครับ
แล้วก็มามาที่โต๊ะผมก่อน
ก็เดินมาที่โต๊ะผมก่อนแต่ว่าโต๊ะผมอะทานอาหารกันหมดแล้ว
เขาก็เลย ซึ่งตัวข้างๆมีอาหารอยู่
น้องก็เลย นั่งกินอย่างที่เห็นในคลิปอะ
ว่าลิงตัวนี้เอ่อไม่ใช่ลิงของที่ร้าน

ก็รู้สึกตกใจครับกลัว ลิงจะมาทำร้าย